คุณผู้ชมคะย้ำอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครจะลืมตั้งแต่เสาร์หน้าเป็นต้นไป
คุณผู้ชมจะได้พบกับความบันเทิงครบรถจริงผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เสาร์อาทิตย์หน้านะคะเริ่มวันเสาร์เลยหลังจบไทยรัฐนิวส์โชว์สี่ทุ่ม
ติดตามละครน้ำดีซึ่งอัดแน่นไปด้วยคุณภาพค่ะ
มีนาคมนี้หลังจบไทยรัฐนิวส์โชว์จะได้ดูละครเรื่องแด่คุณพ่อด้วยแข้งขวานะคะ
เป็นการรับบทอดีตนักมวยอาชีพที่ตกอับของคุณสามารถพยักอรุณ
มีรุ่นน้องนักมวยที่แสนซื่อสัตย์ไม่เคยทอดทิ้งรุ่นพี่ รับบทโดยคุณสมรักคำสิงห์
และเราได้นางเอกน้องใหม่นะคะคุณพริมแบ็คเคคอร์สเกษมสรร
กับบทบาทของลูกสาวที่มีความฝันสวนทางกับความเป็นจริง
ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะคืนวันเสาร์หน้าลงจอเป็นตอนแรก
และเรายังมีละครอีกสามเรื่องให้รอติดตามกันด้วย